มาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะเกี่ยวกับคลิปเหมือนกันคุณผู้ชม
เป็นข่าวเป็นคราวช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา
แล้วก็ไปติดผู้หญิงข้างหลังเนี่ยชุดสีเหลืองเนี่ย
คือเธอกระโปรงเธอเนี่ยเลอะรอบเดือน
แล้วก็ดูมีท่าทีที่หัวเราะคิกคักมีการซูมเข้าไปด้วย
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางเน็ตไอดอลเนี่ย
ต้นสังกัดเองเขาก็มีการสั่งพักงานเพื่อเป็นการลงโทษ
แล้วตัวน้องเขาเองเนี่ยโอ้โหโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมเยอะเลย
แต่ทีนี้ค่ะทางฝั่งผู้เสียหายสาวชุดเหลือง
คือเขาเปิดใจเลยนะบอกว่าโอ้โหตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ย
ได้รับผลกระทบมากดังนั้นฉันจะฟ้อง
ฉันจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเท่ายอดวิวที่คนดูคลิปนั้น
แสนกว่าวิวคุณแล้วเดี๋ยวจะเอาตังค์เนี่ยมาบริจาคให้เด็กกำพร้านะคะ ครับ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ติดตามข่าวกันมาแล้วเนี่ยแหละ
โพสต์ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นโพสต์ของผู้เสียหาย
เพราะว่าเอาจริงตอนที่เกิดเหตุในงานแต่งงานเนี่ย
ตัวเธอก็ไม่รู้ว่ากระโปรงเธอเลอะรอบเดือน
แต่กลุ่มเน็ตไอดอลที่ไปร่วมงานถ่ายคลิป
ซูมมาแบบนี้หัวเราะกันสนุกสนาน
แล้วเมื่อวานค่ะทางฝั่งผู้เสียหายก็คือคุณพันนกรจันมณี

บอกว่าตอนแรกเนี่ยนะก็ว่าจะอยู่เงียบแล้ว

แต่พอเลือกที่จะอยู่เงียบ
กลับกลายเป็นว่าเอ้าฉันไม่ได้รับความเป็นธรรมนี่
เน็ตไอดอลเนี่ยเหมือนไม่สำนึกผิดอะไรเลย
แล้วเวลาที่ขอโทษก็รู้สึกว่าเอ๊ะ

สั่งให้เด็กทำให้อัดคลิปมาขอโทษ
ทีนี้เอายังไงล่ะตัวฝั่งผู้เสียหาย
บอกว่าให้ลบคลิปน่ะตั้งแต่ยอดวิวคนดูคลิปนั้นประมาณแสนสี่
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นก็ยังไม่ยอมลบค่ะ
ปล่อยคลิปทิ้งไว้นานจนยอดวิวเนี่ยมันพุ่งไปห้าแสนกว่า
ทีนี้ตัวผู้เสียหายเขาก็เลยคิดไงว่าเอ๊ะ
นี่กลุ่มเน็ตไอดอลเนี่ยตั้งใจจะสร้างรายได้จากคลิปหรือเปล่า
ไม่ได้สนใจความเดือดร้อนอะไรของ ฉันเลยกินข้าวอะไรอัน
เอางี้ละกันฉันจะฟ้องเรียกค่าเสียหาย
คือผู้เสียหายตั้งข้อสังเกตไว้แบบว่า
ทำไปด้วยความสนุกและยังไม่เต็มใจจะลบคลิปอีก
ไม่เต็มใจจะขอโทษอะไรอย่างนี้นะฮะ ค่ะ

ว่าเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีฐานหมินประมาท

ที่บอกว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
คุณผู้ชมขอเรียกค่าเสียหายจำนวนเท่ากับยอดวิวที่ดู
คือประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน กว่าวิว
แล้วเธอก็บอกด้วยนะว่ากรณีนี้จะให้เป็นคดีตัวอย่าง
จะได้สำนึกจะได้เข้าใจความเหมาะสม

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ

สามคำนี้พี่ไม่โอเคกับคลิปนี้
เพราะว่าในการที่คุณโพสต์คลิปมา
ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจคุณไม่มีเจตนา

ทั้งที่คุณมีสติสัมปัชญะครบ
คือมันเสียหายต่อพี่ธุรกิจพี่

เพราะพ่อแม่พี่รับราชการอย่างนี้ค่ะ
พี่ก็เลยได้มีการ แจ้งความ

บอกว่าค่าเสียหายที่เรียกไปห้าแสนกว่าบาท

คุณพนากรบอกว่าก็ตั้งใจไว้แล้ว
เดี๋ยวค่าเสียหายนี้จะเอาไปบริจาค
ให้กับเด็กพิการที่ศูนย์การเรียนรู้เด็กพิเศษ

เคลื่อนไหวยังไงบ้าง ทีมข่าวก็ตรวจสอบไปที่ Facebook ส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่า My Yellow เนี่ยแหละค่ะ ปิด Account ไปแล้วนะคุณผู้ชม ครับ

นี่เลย สองหมื่นสามพัน กว่าคนแล้ว แล้วดิฉันก็ดูคลิปนี้ ค่ะ
ไม่มีแล้วนะคะคือลบไปแล้ว
คลิปล่าสุดที่ลงไว้ก็ คือเป็นคลิปขอโทษกินข้าวอะไรอะ
คนดูไปประมาณสองล้านสามแสนกว่าวิวเนี่ยคลิปนี้
ตอนนี้ยอดวิวล่าสุดสองล้านสามแสนกว่าวิว

แต่ว่าน้องเองก็ยังไม่พร้อมจะชี้แจงกับทีมข่าว
แล้วก็บอกว่าก็ชี้แจงไปหมดแล้ว
เนื้อหาทั้งหมดมันเป็นไปตามคลิปที่ลงเลย
อย่างที่บอกก็ย้ำนะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนารู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะคะ

สำหรับใครที่คิดจะถ่ายคลิปหรือว่าจะสนุกสนานอะไรแบบนี้
อย่าให้ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นเขาด้วย
เป็นกระแสนี้ก็มองว่าผู้หญิงด้วยกันจริงก็น่าจะเข้าใจเรื่องแบบนี้